มีเหตุการณ์ของเด็กนักเรียนหญิงชั้นม หนึ่ง ที่สุพรรณบุรีคนหนึ่งนะครับที่คิดสั้นกระโดดลงมาจาก ดาดฟ้าของอาคารที่พักนะครับที่เป็นห้องแถวสามชั้นครึ่งหวังฆ่าตัวตายเพื่อประชดคนในบ้านหลังจากถูกดุด่าบ่อยครั้ง ติดตามจากรายงานครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากนารายรีบเข้าช่วยเหลือเด็กหญิงมหนึ่งอายุประมาณสิบสองปี
หลังตกลงมาจากชั้นดาดฟ้าของห้องแถวสามชั้นครึ่งย่านตลาดอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เด็กหญิงมีอาการหมดสติมีบาดแผลถลอกทั่วร่างกายเจ้าหน้าที่เร่งนำส่งโรงพยาบาลอู่ทอง
ช่วงเช้าวันนี้หลังตำรวจสภ.อูทองได้รับแจ้งเหตุ
เร่งเข้าตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุ
พบบริเวณหลังตึกห้องแถวมีการต่อเติมห้องครัวเข้าไปด้านในของตัวบ้าน
ด้านบนบริเวณหลังคาพบเป็นรูโว
ส่วนบริเวณพื้นมีรอยเลือดและเศษกระเบื้องเศษฝ้าเพดานแตกกระจัดกระจายทั่วบริเวณ
ตำรวจสอบถามญาติของเด็กหญิงมหนึ่งเล่าว่า
ได้อาศัยอยู่บ้านห้องแถวติดกัน
แต่ช่วงเช้าวันนี้ได้ยินเสียงดังมาจากในบ้านของเด็กหญิง

ก่อนพบร่างของเด็กหญิงนอนหมดสติ

เมื่อสังเกตบนหลังคาพบว่าหลังคาเป็นรูโว

และเครียดก่อนคิดสั้นประชดชีวิต
จากการสอบสวนของตำรวจทราบว่าเด็กหญิงไม่ได้อยู่กับพ่อแม่

อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับปู่ย่า

ส่วนแม่เด็กออกไปทำงานรับจ้างอยู่ในตลาดอูทอง
ที่ผ่านมาย่ามักจะดุด่าว่ากล่าวหลานสาวอยู่เป็นประจำ

เมืองต้นย่าของเด็กหญิงยอมรับกับตำรวจ

แต่ไม่คิดว่าหลานสาวจะประชดด้วยวิธีนี้

และกลัวว่าหลานสาวจะโตมาเสียคน
ส่วนอาการของเด็กหญิงปลอดภัยแล้ว
แต่ยังคงต้องรักษาอาการข้อเท้าบวม
บาดแผลตามร่างกายและสภาพจิตใจอย่างใกล้ชิด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน